ครบรอบสองปีที่เป็นแฟนกัน
สำหรับออมแอมค่ะออมสุชาแล้วก็หนุ่มแอมพิธานนะคะ
ครบรอบสองปีแล้วเผลอแป๊บเดียวเองเนาะ

คู่นี้ก็หวานกันตลอดเหมือนกันค่ะ
แล้วก็มีการแลกของแทนจงแทนใจเป็นของขวัญอะไรอย่างนี้
เป็นช่อดอกไม้ช่อใหญ่น่ารักมากเลย
แต่พอถามว่าเอ๊ะในช่อดอกไม้เนี่ย
มีแหวนซ่อนอยู่ด้วยหรือเปล่า

ไม่มีค่ะ
เรายังไม่ถามเนาะเรื่องนี้เราไม่ถาม
แบบไม่ได้คิดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าแค่แค่เรามีเวลามาเจอกันกินข้าวด้วยกันมันก็ดีแล้วอะไรอย่างนี้

ต้องรอดูก่อนต้องรอดูเองไง
ตอนนี้มันคิดแต่เรื่องงานจริง
นี่ขนาดคิดแต่เรื่องงานนะเนี่ยยังเขินขนาดนี้เลย เขินนะเนี่ย
อาการออกเขินจริงนะแต่ว่าไม่เป็นไรเขาเพิ่งคบกันสองปีก็ลุ้นกันไปก่อนไม่แน่
ปีที่สามเขาอาจจะมีแหวนหรือว่าอาจจะวันไหนก็ได้เออวันไหนก็ไม่รู้ วันที่เขาพร้อม
ใช่แต่ช่วงนี้เขาคิดถึงเรื่องของงานต่างคนต่างทำงานก็จะได้สร้างเนื้อสร้างตัว
เขาเรียกว่าวางรากฐานให้มั่นคงเพื่ออนาคตที่ดี
พูดถึงเรื่องของเขาดูเรื่องของตัวเองไหม
ไม่ได้แล้วล่ะ หามองหาอนาคตยังไม่เห็นเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่น่ารักก็เชียร์กันต่อไปสำหรับคู่นี้ นะจ๊ะ ใช่แล้วค่ะเอาล่ะวันนี้